ไปดูภาพรวมของการชุมนุมเมื่อวานนี้
ผมขออนุญาตอ่านหน้าหนังสือพิมพ์พาดหัวใหญ่ของไทยรัฐนะครับวันนี้
จดหมายถวายกษัตริย์ใส่ตู้ปอนอนหน้าศาลหลักเมือง
มวลชนราศดรเคลื่อนทัพ
ไปไม่ถึงสำนักพระราชวังตำรวจตั้งรั้วเหล็กฉีดน้ำสกัด
นี่คือพาดหัวใหญ่ที่สรุปภาพรวมของการชุมนุม
ส่วนประเด็นต่างเราจะไล่เรียงให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับ
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะครับคุณผู้ชมครับ
แนวร่วมกลุ่มรัศดรนะครับทยอยเข้าพื้นที่
แล้วก็ที่หน้าฟุตบาทโรงเรียนสตรีวิทยา
ตามที่นัดหมายชุมนุมใหญ่ในเวลาสี่โมงเย็นครับ
ขณะที่กลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์หรือสปปส.

ตำรวจเนี่ยต้องเตรียมเอารั้วเหล็กมาเตรียมพร้อมเอาไว้
เพราะว่าถ้าลงถนนเมื่อไหร่เนี่ยจะต้องเอามากั้นระหว่างสองฝ่าย
ป้องกันการปะทะกันซึ่งก็ได้ใช้จริง
แต่บรรยากาศเริ่มวุ่นวายเล็กน้อยตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งเป็นต้นมาเลยครับ

ตำรวจสน สำราญราชแล้วก็ชนะสงครามมา
มาประกาศแบบนี้บอกว่าผู้ชุมนุม
เลิกการชุมนุมซะเวลาสิบสี่นาฬิกา
ไม่ฉะนั้นจะต้องถูกดำเนินคดีตามพรบการชุมนุมสาธารณะ
เพราะว่าไม่ได้มีการแจ้งจัดการชุมนุมก่อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามที่กฎหมายกำหนด
และยังมีต่อชดนะครับเข้ามาตรึงกำลังบริเวณเกาะกลางถนน
ราชดำเนินกลางหน้าอนุสาวรีประชาธิปไตย
ทำให้ผู้ชุมนุมชูสามนิ้วและโหร้องด้วยความไม่พอใจ
โดยมีผู้ชุมนุมจำนวนหนึ่งนะครับได้มาล้อมตำรวจ
แต่ก็มีการห้ามปรามจากผู้ชุมนุมด้วยกันเอง
เวลาใกล้เคียงกันนะครับกลุ่มสปปส ข้ามถนน
มาอยู่ที่บริเวณเกาะกลางที่กลุ่มราศดรอยู่
โดยพยายามชูป้ายรูปภาพและธงสัญลักษณ์สีเหลือง

ทำให้กลุ่มราศดรนะครับที่เป็นชุดกาดแนวหน้าเนี่ย
เดินมาบอกให้ผู้ชุมนุมในพื้นที่ของตัวเอง
อย่าประชิดใส่เขา
แล้วในที่สุดนะครับกลุ่มสปสก็กลับไปที่หน้า
ร้านเมธาวลัยสอนแดงตามเดิม
กาดมวลชนอาสานำโดยนายปียรัฐจงเทพหรือว่าโตโต้
ร่วมกับมวลชนนับร้อยคนนะครับ
ข้ามฝั่งมาปิดพื้นที่บริเวณถนนราชดำเนินกลาง
ฝั่งขาออกห่างจากพื้นที่ชุมนุมของกลุ่มสปปส.

พร้อมชูสามนิ้วตะโกนขับไล่
ทำให้ตำรวจต้องเข้ามาเจรจาไม่ให้เข้ากันใกล้เกินไปกว่านี้

ขอร้องให้กลุ่มสปสยุติการชุมนุมนะครับ
ซึ่งแก่นำสปสยอมประกาศยุติการชุมนุม
เพื่อหลีกเลี่ยงการประทะกับกลุ่มราศดรครับ

พอมาถึงเวลานัดหมายนะคะ สิบหกนาฬิกาสี่โมงเย็นค่ะ
คือพยายามที่จะมองหาแก่นนำคนสำคัญ
แต่ตอนนั้นยังไม่ปรากฏแก่นำคนสำคัญในพื้นที่
มีเพียงรถขยายเสียงหนึ่งคันเท่านั้นค่ะ
จนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปถึงสักประมาณห้าโมงครึ่ง
นายชินวัฒน์จันกระจ่างแก่นำเครือข่ายนนทบุรีคนรุ่นใหม่
นายชูเกียรติแสงวงแก่นำสมุทรปราการ
ได้ประกาศต่อหน้าผู้ชุมนุมนะคะว่า
จะมีการเคลื่อนขบวนไปยังพระบรมมหาราชวัง
เพื่อยื่นหนังสือผ่านสำนักพระราชวังนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะอีกจุดหนึ่งก็คือ
บริเวณหน้าอนุสรสถาน สิบสี่ ตุลาแยกคอกวัว
ก็ไม่ไกลกันนะฮะนำโดยโตโต้พร้อมกับซาเล้งแดงหรือมิสเตอร์ซาเล้ง
ได้มีการตั้งขบวนแล้วก็มีการขึ้นป้ายไวนิวขนาดใหญ่ข้อความ
หยุดก่อนรอก่อนแล้วมีการนำตู้ปรายศนีย์จำลองสี่ใบค่ะมาวาง
วางเสร็จปุ๊บก็ชักชวนให้มวลชนเนี่ย
เขียนจดหมายแสดงจุดยืนความต้องการของราศดรนะคะ
โดยมีมวลชนนำจดหมายมาหย่อนใส่ตู้เนี่ยตู้นี้แหละค่ะเป็นจำนวนมาก
หลังจากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีก็มีการ เดินเท้าค่ะ
เดินเท้ามุ่งหน้าไปที่สำนักพระราชวังตามเส้นทางสนามหลวงนะคะ
การเคลื่อนขบวนเนี่ยเคลื่อนมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงหน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์
สักเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาห้านาที
จุดนี้แหละค่ะเป็นจุดที่ต้องบอกว่าเริ่มอ่อนไหวแล้ว
เป็นจุดแรกที่ต้องเผชิญหน้ากับด่านสกัดของตำรวจนะฮะ ที่สะพานผ่านพิภพลีลาศ
มีเพียงกำลังตำรวจแล้วก็แผงเหล็กกั้นเท่านั้นนะคะ
กาดอาสาก็เลยเข้าไปเจรจากับเจ้าหน้าที่เพื่อขอบอกว่าขอผ่านทาง
จากนั้นได้มีการยกแผงเหล็กออกโดยเจ้าหน้าที่เนี่ยคือก็เข้าไปแหละ
ขวางเพียงเล็กน้อยสุดท้ายต้องยอมค่ะ
ปล่อยให้มวลชนผ่านเข้าไปบริเวณถนนราชดำเนินในนะคะ
จนกระทั่งเดินต่อไปถึงหน้าสารดีกา
ก่อนถึงสารหลักเมืองจุดนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็เริ่มมีการตั้งด่าน
หนาแน่นนะคะมีรถเมย์จอดกั้นไว้สักประมาณสามคัน
มีรถฉีดน้ำแรงดันสูงแล้วมีรถกระจายเสียงของตำรวจ
ซึ่งตำรวจพยายามบอกให้ผู้ชุมนุมรอการเจรจา
โดยมีนางสาวชนทิชาแจ้งเร็วแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่บริเวณจุดนี้
รวมถึงกาดของกลุ่มผู้ชุมนุมก็พยายามที่จะกันผู้ชุมนุม
ให้อยู่ในแนวของตัวเองเพื่อไม่ให้เข้าไปใกล้กับรถของเจ้าหน้าที่
ก็กลัวเดี๋ยวจะมีการฉีดน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่ยังไม่ทันได้เจรจาค่ะเจ้าหน้าที่ก็มีการฉีดน้ำนะคะ
แต่ครั้งนี้เป็นการฉีดน้ำเปล่าไม่ได้มีการผสมสีสารเคมีนะคะ
จนเกิดความวุ่นวายขึ้นทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยไม่พอใจค่ะ
มีการคว่างปลาสิ่งของแล้วก็ตะโกนด่าทอใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ขณะที่กลุ่มกาดพยายามที่จะห้ามไม่ให้ปะทะกัน
โดยมวลชนบางส่วนพยายามที่จะรื้อลวดหนามหีบเพลงของเจ้าหน้าที่ตำรวจออก
มีคนได้รับบาดเจ็บแล้วก็ต้องนำตัวไปส่งโรงพยาบาลนะคะ
ใช่ครับต่อมาตำรวจได้ประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงว่า
และจะไม่ฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุมอีกแล้วพร้อมขอให้ขยับห่างออกไปเพื่อเปิดพื้นที่เจรจากับผู้ชุมนุมจนหนึ่งทุ่มยี่สิบสามนาทีครับพลตำรวจตรีเมธีรักพันธ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกได้ชี้แจงกับผู้ชุมนุมว่า
แนวไว้เนี่ยเพื่อไม่ต้องการให้ผู้ชุมนุมทำผิดกฎหมาย
เจรจาอยู่นอกรั้วก็ทำได้ถ้ายังจะเข้ามา
เจ้าหน้าที่จะต้องฉีดน้ำเตือนพร้อมเตือนด้วยว่า
บริเวณดัง กล่าว มีสถานที่ สำคัญ ผ่านรั้วเข้าไปด้านในแต่รั้ว ค่อนข้า
ทั้งสารหลักเมืองและวัดพระแก้ว
จึงขอให้รอการเจรจาแล้วก็อย่าบุกเข้ามา
ทำให้ผู้ชุมนุมก็มีการตะโกนต่อว่ากลับไปครับ
ขณะที่ผู้ชุมนุมบางส่วนเข้าไปในรถเมย
เพื่อบังคับพวงมาลัยแล้วให้มวลชนเข็น
รถเมย์ที่เป็นแนวกั้นออกไปหนึ่งคัน

เพื่อเปิดช่องทางก่อนจะตัดรั้ว ลวดหนามหีบเพลง
ที่เป็นแนวกั้นออกนะฮะแล้วก็ส่งต่อตู้ปรายศนีย์จำลอง
ไปจนถึงแนวกั้นสุดท้าย
ถึงตอนนี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่าสถานการณ์เริ่มตึงเครียด
คุณผู้ชมนะเมื่อมีการตั้งตู้ปรายศนีย์จำลอง
ทั้งสี่ใบอยู่ที่บริเวณหน้าแนวกั้น
เพื่อเจรจาขอนำไปวางไว้ที่หน้าพระบรมมหาราชวัง
ตามวัตถุประสงค์ก็มีแก่นนำ
มีมายครับนางสาวพัสราวลีธนกิจวิบูรณ์ผล
แล้วก็คนอื่นอันนี้คือมายนะครับ
ก็ไปยืนเจรจาร่วมสังเกตการณ์
แต่ตำรวจไม่ยอมครับทำให้มีการประดมมวลชนและกาดอาสา
พร้อมกันกับการใส่เสื้อกันฝน
ร่มลุกเข้าไปประชิดแนวรั้วกั้นอีก

นักข่าวก็สัมภาษณ์ตรงนี้ด้วยนะฮะ

จากหน้าสารดีกาไปตั้งแนวรับอยู่ที่หน้าสารหลักเมือง

สิ้นสุดอยู่ที่สารหลักเมืองเพียงเท่านั้น
เหมือนเป็นการเจอกันครึ่งทางนะครับ

นำได้อ่านแถลงการเนื้อหาในจดหมาย
ก็มีการส่งต่อไปยังสำนักพระราชวัง
เมื่ออ่านเสร็จก็ประกาศให้ผู้ชมนุมเนี่ยทยอย
ทยอยไปหย่อนจดหมายลงตู้ปรายศนีย์จำลอง
พร้อมประกาศว่าใครหย่อนจดหมายเสร็จแล้ว
ให้เดินทางกลับได้ก็ถือเป็นการยุติการชุมนุม

ก็จริงเราจะเข้าไปให้ใกล้ให้ใกล้ให้ได้มากที่สุดนะคะ
ให้ใกล้ชิดกับสถาบันของเราให้ได้มากที่สุดนะคะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ถูกทั้งสกัดกั้น
ด้วยการฉีดน้ำนะคะด้วยการที่มีรั้วรวดหนามนะคะ
ที่ใส่ชุดควบคุมฝุงชนนะคะยืนกั้นเป็นแนวไว้ด้วยนะคะ
คือเราถูกขัดขวางหลายทางมากเราเลยไม่สามารถที่จะไปถึงในที่ที่เราคิดไว้ได้นะคะแต่ว่าถึงได้เท่านี้หนูคิดว่าเราก็ประสบผลสำเร็จแล้วค่ะ อ่าถึงแม้จะเอาตู้ไปรษณีย์จำลอง
ไปตั้งเอาไว้ได้สี่ตู้ก็ตามแต่ว่าหลังเสร็จสิ้นกิจกรรมตำรวจก็ยกตู้เนี้ยนะฮะไปไว้ในพื้นที่หลังรถฉีดน้ำนี่ตามที่
เห็นในภาพเนี่ยนะแล้วก็ขนย้ายกันขึ้นรถกระบะนะฮะออกไปยังจุดอื่นผู้ชุมนุมก็ตะโกนอย่าเอาไปทิ้งนะอย่าเอาไปทิ้งนะแบบนี้นะซึ่งต่อมาเพจเยาวชนปลดแอกก็เผยภาพ
เนี่ยฮะตำรวจก็มายกไป นะก็คาดว่าเอาไปไว้ที่สอนอชนะสงครามครับ
นะครับนี่ตาวิเศษเห็นนะก็คือเคลื่อนย้ายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ